แต่ว่าอยากถามคุณผู้ชมว่าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่า

เป็นเด็กต่างจังหวัดเข้ามาตามความฝันในกรุงเทพครั้งแรก

เพราะไม่รู้จุดหมายไปทางจากที่เราอยู่เนี่ยมันไกลหรือเปล่า

คุณผู้ชมเคยเจอประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่า

มีผู้ชายสองคนอายุสิบแปด

มาตามหาความฝันต้องการจะมาสอบจากทหารเรือ

ไม่รู้ว่าหมอชิดไปรังสิตนั้นมันไกลเท่าไหร่
โดยแท็กซี่เรียกค่าโดยสารไปคนละเก้าร้อย
รวมเป็น๑๘๐๐บาท
ด้วยความที่ไม่รู้ด้วยความที่มากรุงเทพครั้งแรกด้วยความไม่รู้ว่ารังสิตอยู่ที่ไหน
ยังเด็กอยู่เลยนะคะสิบแปดเอง ก็ยอมจ่ายไปคนละเก้าร้อยเป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท
พอไปถึงปุ๊บไปบ่นกับญาติว่าโอ๊ยทำไมค่ารถแพงจังเลย
ญาติก็ถามว่ากี่บาทพันแปดตกใจเลยญาติตกใจเพราะจริงแล้วมันแค่ไม่เกินสองร้อยก็ถึงแล้ว
เกินญาติก็เลยพยายามวิ่งออกไปดูไม่ทันแท็กซี่คันนั้นแต่เห็นทะเบียนรถ
ก็เลยตามไปเจอเขาไปขุดคุยเจอว่าเป็นรถของใคร
เป็นแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียนมมดชดา
ซึ่งคนขับเขาเห็นป้ายคือน้องที่นั่งรถเนี่ยเขาเห็นป้ายว่าชื่อรถเนี่ย
เป็นของนายประจันสิงหอน อ๋อจำได้
แต่เล่าให้ฟังแบบนี้กันก่อนผู้เสียหายสองคนยังคงเป็นเยาวชนอยู่อายุสิบแปดทั้งคู่
คือนายชายางกูลดำโออายุสิบแปดปีแล้วก็นายรัชชานนท์นุ่นแก้วอายุสิบแปดปี
เป็นชาวอำเภอระโนธจังหวัดสงขราก็ญาติเนี่ยพาไปแจ้งความ
กับตำรวจภูทรปากครองรังสิตที่ปฐุมเมื่อวานนะฮะ
หลังจากโดยสารแท็กซี่เขียวเหลืองทะเบียนที่บอกไปมมดรชดา
จากหมอชิดไปลงรังสิตที่บ้านญาติโดนเก็บค่าโดยสารไป หนึ่งพันแปดร้อย บาท
น้องเขาบอกว่าน้องชายางกูลนะมากับเพื่อนเพิ่งเข้ากรุงเทพเป็นครั้งแรก
ต้องการจะมาตามหาขวัญไปหาความฝันนะฮะเพื่อไปเตรียมสอบคัดเลือก
เป็นจ่าทหารเรือนั่งรถทัวร์จากสงขรามาลงที่หมอชิด
จากนั้นเนี่ยต้องการจะไปบ้านญาติที่รังสิตก็เลยเดินหาแท็กซี่อยู่
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาชวนให้ไปกับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่

เดินมาเรียกลูกค้าในหมอชิดนะฮะแล้วก็คิดค่าโดยสารเอางี้ละกันเดี๋ยวพาเหมาเลย
มันไกลก็เนี่ยคนละเก้าร้อยแล้วกันรวมสองคนก็พันแปดแล้วกันนะฮะ
เขาก็เลยแบบก็ด้วยความที่ไม่รู้ว่ารังสิตอยู่ไหนด้วยความว่ามากรุงเทพครั้งแรก
ใช่แล้วก็สถานะคือก็ต้องยอมจำนวนเพราะไม่รู้
ก็เข้าใจว่าเขาคงเดินทางกันแบบนี้มันคงไกลประมาณนึงแหละ
ก็เลยยอมจ่ายไปแล้วพอไปถึงที่บ้านญาติ
เขาก็บ่นกับญาติว่าเอ๊ะทำไมค่ารถที่นี่แพงจังครับ
ญาติก็ถามกี่บาทพันแปดโอ้โหญาติตกใจ
ญาติรีบวิ่งตามรถแต่ไม่ทันแต่ก็พาทั้งสองคนไปแจ้งความก่อน
ไปฟังหนึ่งคนที่เป็นผู้เสียหายกันก่อนนะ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

ยังไม่ถึงบ้านเลยครับลง อ่าลงก่อน

ใช่ครับผมถามพี่ว่า

ก็เลยลองมาเคลียร์ดูดีกว่า

คุณคิดว่าเด็กต่างจังหวัดเดินทางมาสอบจะมีเงินติดตัวมาเท่าไหร่
แฮสแท็กคุณถึงได้ทำแบบนี้กับเด็กได้

เด็กสองคนนี้เป็นหลานผมเดินทางมาจากสงขรามาหมอชิดมาสอบ
พอมาถึงแท็กซี่เนี่ยรับมารังสิตถูกโขกไปพันแปดเนี่ย
เขาบอกว่าโหดเยี่ยมมากเท่ากับจริงแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่าโดยสารเขาบอกว่าน่าจะไม่เกินสองร้อยบาทเขาโพสต์เอาไว้นะฮะ
เด็กก็ยอมจ่ายเพราะเพิ่งมากรุงเทพครั้งแรก
ไม่รู้ว่าหมอชิดรังสิตมันไกลแค่ไหนมันอยู่ตรงไหน

พอถึงบ้านก็ถามเด็กว่าทำไมค่ารถแพงจัง
เด็กก็บอกมาผมก็ร้องแบบตกใจ
ขับรถออกไปตามแต่ก็ตามไม่ทัน

ผมตามสุดทางแน่แล้วเจอกัน

ทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมหากินแบบนี้
สุดท้ายเขาไปเจอภาพของคนขับรถ

นายประจันสิงหอนเขารู้ข่าว

แล้วตัวคนขับรถก็เลยไปโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
ยอมรับว่ารถเป็นของเขา

ตัวคุณประจันทร์เนี่ยเป็นอำมพลึกสองปีไม่ได้ขับ

เขาไปถามคนขับแล้วคนขับคือหลานเขาเขาบอกว่า
มีในหน้านำผู้โดยสารมาส่งให้
แล้วให้เงินคนขับเพียงสามร้อยบาท

นายประจันทร์ก็เลยขอโพสต์เพื่อขอโทษสังคมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่อยากให้จบ
ทำไมในหมอชิดถึงมีในหน้า
ทำไมถึงมีคนเนี่ยเอาผู้โดยสารไปส่งให้กับแท็กซี่
แท็กซี่ได้สามร้อยทำไมในหน้าถึงเอาไปพันห้าร้อยบาท

คุณผู้ชมส่งไลน์มานะคะบอกว่ามันควรต้องยกเลิกและจัดการได้แล้ว

ถูกต้องนะฮะไม่ให้มันเป็นมาเฟียในหมอชิดแบบนี้
เพราะว่าจะมีอีกกี่คนที่โดนแบบนี้
สมมุติเนี่ยฮะคู่เดียวพันแปด
แล้ววันหนึ่งมีคนแบบนี้เดินทางมาหมอชิดกี่คน

ตรวจสอบกันด้วยทั้งหมอชิดแล้วก็ทั้งกรมการขนส่งทางบกด้วย